เครียดมาเยอะแล้วปิดท้ายด้วยสีสันดีกว่า
ความน่ารักนะคะระหว่างคนกับหมาอีกแล้ว
จะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
นี่เป็นคลิปที่กำลังฮือฮานะคะ

ผู้ชายในรูปผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นบุรุษปรายศนีย์นะคะ
เขาแวะเวียนมาจอดจักรยานหน้าบ้านหลังนึง
เล่นกับเยอรมันเชฟเพิร์ดตัวโตวัย เก้า เดือน
อย่างไม่มีท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใดเลยนะคะ
โดยหนุ่มชาวนิวซีแลนด์เจ้าของคลิปนี้ก็บอกว่า

กับสุนัขของเพื่อนบ้านมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสุนัขตัวนี้จะค่อนข้างดุร้าย

แขกไปใครมาจะเห่าใส่ตลอด
แต่กับบุรุษปรายศนีย์รายนี้เนี่ยกลับกล้าโผล่เข้ากอด
แล้วก็หยอกล้อกันเล่นเหมือนรู้จักกันมานาน
ที่สำคัญเนี่ยก็เหมือนในวันที่ไม่มีจดหมายมาส่งนะคะ
บุรุษปรายศนีย์ก็ยังแอบแวะมาจอดรถริมรั้ว
แล้วก็ลงมาเล่นกับเจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดตัวนี้ด้วย
ล้อผูกพันกันจริงๆนะคะ

ก็มีคนดูมากกว่า สี่ล้านสี่แสนครั้งนะคะ
แชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้ง
ซึ่งหลายคนที่ได้ชมคลิปนี้ก็บอกว่า
นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจ
ที่เขาว่ากันว่าไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่

เวลาแบบจะมาส่งจดหมายทีต้องแบบเล็งก่อนว่า อยู่ไหม ต้องแบบ
มี ลีลา เออ คู่ปรับวันนี้อยู่ไหมแล้วก็ต้อง ใช้แบบว่าหาทาง
ส่งเข้าไปโดยที่ไม่ต้องแบบว่าเข้าใกล้สุนัข

ระหว่างบุรุษปรายศนีย์กับสุนัขเฝ้าบ้าน
ใช่นี่คนละเรื่อง เลยนี่มันแบบแอบเล่นกัน ตลก

จริงเยอรมันเชฟเพิร์ดเขาก็เป็นสุนัขแบบ ไม่ได้ไม่ได้
เขาเป็นสุนัขนักล่าแต่เขาก็จิตใจแบบ

เขาบอกว่าคนเราถ้าเราเจอสุนัข
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขเลี้ยงหรือสุนัขข้างทาง
ถ้าเราแสดงอารมณ์ว่าแบบกลัวหรือระแวดระวังหรือนอยเนี่ย
เขารู้นะสุนัขเขาจับเซวย์
เด็กมีปมเพราะว่า เห็นสุนัขก็กลัวแล้วเป็นเด็กตัวเล็กขี่จักรยานในหมู่บ้านพอมาขี่เร็วปุ๊บวิ่งตามกันใหญ่เลยเลยแบบโอ้อ๋อต้องแบบนี้เราต้องทำแบบ กู ไม่กลัวเออ คือ ทำตัวเฉย ๆ เขารู้เพราะคือด้วยความที่เขาเป็นสัตว์เป็นสัตว์นักล่ากลุ่มหนึ่ง เลย ใช่ ถ้าทำเป็นกลัวเขา เขา รู้

พอเขารู้ว่าใครกลัวปุ๊บเขาก็จะแบบสัญชาติยานมาแล้ว